ลงใต้ไม่ได้พาไปเที่ยวทะลงทะเลนะแต่จะไปดูงานแข่งขันวิ่งว่าวครับ

เทคออฟแล้วบินขึ้นสู่ท้องฟ้า

บินเลยบินขึ้นไปเลย

เขาบอกว่าว่าวที่นี่มีประมาณเป็นร้อยตัวเลยนะที่มาร่วมแข่งขันกัน
ที่นี่คือสนามบินเก่าบ้านจันทรัฐหมู่หกตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ต้องมาแข่งกันที่สนามบินเก่าเลยอะ
เป็นไงมันเหมือนส่งเครื่องบินขึ้นไปบินจริงเลยนะ
คุณผู้ชมฮะงานนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมได้จัดการแข่งขันว่าวไทยคนรักถิ่น
ระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสามกุมภาพันธ์วันนี้ยังทันวันนี้วันสุดท้าย
กุมภาพันธ์ ถูกต้องฮะทั้งหมดทั้งมวลงานนี้เขาทำเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้
อนุรักษ์ประเพณีการเล่นว่าวไทยอีกทั้งยังเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
และภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลยะรมครับ
งานนี้มีว่าวนะ ให้แข่งขันอย่างที่ผมบอกมีตั้งร้อยสี่ตัวนะ ดูดิ
ที่แบบว่าเหมือนกับปาดกันไปปาดกันมา
อารมณ์ประมาณนั้นแบบนั้นก็มีเหมือนกัน
เขาบอกว่ามีทั้งว่าวจุลาว่าวนกว่าวปักเป้าว่าวควาย
ว่าวผีเสื้อว่าวกล่อง
บางอันก็รู้จักบางอันก็ไม่รู้จักจริงนะ
แล้วดูคุณผู้ชมกติกงกติกามันก็มีเหมือนกัน
คือเขาจะมีขันน้ำที่เอาไว้ในการจับเวลา

เดี๋ยวก่อนในวัดเขาไม่ได้ทำแบบนั้น

ไม่เกี่ยว ห้ามนานเกินกว่าขันจม
วิธีของวัดเขาทำด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่าง
ส่วนที่นี่เขาทำเพื่อจุดประสงค์ในการจับเวลาโดยเฉพาะ

ยงมันจะไปฮึมมา

ดูแล้วเนี่ยเออมันก็เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่เราได้เรียนรู้แล้วก็เคยเห็นกันมานาน
เรื่องของการวิ่งว้าว

หมายถึงของเราหายไปแล้ว

เละเทะไปหมดเลย เอ๊ะถ้าดิฉันไม่เล่นมันจะดีกว่านี้เหรอ ไม่ดี

เปลี่ยนนะเปลี่ยนจากวิ่งราวไปวิ่งว่าวนะ
งานนี้จบไปแล้ววันที่สิบสามก็คือวันนี้วันสุดท้าย